ส่วนเรื่องนี้ค่ะเรื่องบนท้องถนนค่ะแท็กซี่ตัดหน้าจะเลี้ยวยูเทิร์น
รถกระบะเขาขับมาก็เลยต้องบีบแตร่เตือน อ่า
บีบเตือนไปหนึ่งครั้งปรากฏว่าแท็กซี่โกรธจัดค่ะคุณผู้ชม
ขับตามไปปาดหน้ารถกระบะ แล้วก็ถือมีดดาบลงมาขู่ด้วยค่ะ โอ้
เนี่ยค่ะแท็กซี่สีส้มนะคะคือคือเขานี่เป็นภาพจากกล้องหน้ารถของรถกระบะ
เนี่ยค่ะจังหวะที่แท็กซี่สีส้มจะเลี้ยวกลับรถกระทันหัน
ไม่เปิดไฟเลี้ยวรถกระบะวิ่งตามมาก็เกือบชนท้าย
ครับก็เลยบีบแต่เตือนปรากฏคนขับไม่พอใจอืม
ก็ขับรถไล่ตามรถกระบะเนี่ยค่ะแล้วก็มาปาดหน้าแบบเนี้ยครับ
สุดท้ายเนี่ยจอดขวางแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชม แล้วตอนเขาเปิดประตูลงมาเนี่ย
เดี๋ยวดูในมือเห็นไหมคะ โอ้โห มีดมีดดาบ อุ้ย ยาวอะไรอะผมมียาวโอ้โห
คือถ้าเราอยู่ในรถมีคนลงมาหาเราแล้วถือมีดแบบนี้มานี่ใจคอไม่ดีเลยค่ะ
แล้วภาพมันตัดไปไม่รู้ว่าหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นนะคะ
เราก็โทรศัพท์ค่ะไปพูดคุยกับคุณเอสค่ะเจ้าของคลิปนี้
ซึ่งก็คือคนขับรถกระบะคันนี้แหละนะคะก็เล่าให้เราฟังบอกว่า
เป็นอย่างในคลิปเลยค่ะขับรถตัดหน้าเกือบชนก็เลยบีบแตร่เตือน
ซี่ไม่พอใจขับตามมาปาดแล้วหยุดขวางแล้วถือมีดลงมาเหมือนจะทำร้าย
แต่จังหวะนั้นเนี่ยมีคนเห็นไงเขาตะโกนห้าม
คนขับแท็กซี่คันนี้ก็เลยไม่กล้าแล้วก็รีบกลับขึ้นรถแล้วขับออกไป
มันก็เลยไม่เกิดความสูญเสียขึ้นนะคะแต่ว่าเกือบจริงนะคะ
เขาเอาคลิปนี้ค่ะไปแจ้งความที่สอนอดุสิต
ตำรวจใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงสุดท้ายสกัดจับได้ค่ะแท็กซี่คันนี้นะคะ
ก็นัดมาพูดคุยกันที่โรงพักแต่ว่าคนขับแท็กซี่ไม่มา
ทำให้คุณ คุณเอสเนี่ยก็ต้องอยู่ที่โรงพัก สองสาม ชั่วโมง
ของที่จะไปส่งลูกค้าก็ไม่ได้ไปค่ะ
มาครับพี่เขามาอีกทีก็ประมาณทุ่มหนึ่งครับคือถ้าถ้าผมอยู่สอนอเนี้ยเขาจะไม่มา หลังจากที่เขาผมไปแล้วพี่ถึงเขาถึงเขาจะมา ทางตำรวจเขาได้ปรับแค่หนึ่งร้อยบาทแล้วก็พร้อมยึดอาวุธมีดแล้วก็ว่ากล่าวตักเตือนไปเรียบร้อยครับ อะเรื่องก็เหมือนจะจบนะคะแต่ว่า คุณเอสที่เจอเหตุการณ์นี้ อ้อ
เขาติดใจตรงที่ว่าเรื่องจบตรงที่ว่ามีการเปรียบเทียบ
ปรับคนขับแท็กซี่ไปหนึ่งร้อยบาทแล้วก็ยึดมิดดาบเล่มนี้ค่ะ
ไว้ด้วยเรื่องราวเหมือนจะจบแล้วเขาเอาคลิปนี้มาโพสต์
พร้อมกับตั้งคำถามบอกว่า ทำไมตำรวจถึงปรับแค่หนึ่งร้อยบาท
บาทนี่คืออะไรก็อยากได้คำอธิบายตรงนี้
ที่สำคัญก็อยากฝากไปที่ขนส่งสาธารณะช่วยตรวจสอบหน่อยว่า
คนขับรถแท็กซี่คันนี้เนี่ยยังสามารถรับผู้โดยสารต่อได้อีกหรือเปล่า
ในเมื่อในรถมีอาวุธแบบนี้ใช่ไหมคะคือถ้าเราเห็นอย่างนี้
เราจะกล้านั่งหรือเปล่าเพราะว่าเขามีอาวุธแบบนี้นะคะ
เกิดหัวร้อนขึ้นมาอีกทำไงนะเพราะฉะนั้นก็อยากจะ
ให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายทบทวนนะคะกฎหมาย
รวมถึงบทลงโทษให้เด็ดขาดกว่านี้ด้วย
อันนี้ถึงเรื่องของความปลอดภัยของผู้โดยสาร
แล้วก็เพื่อนร่วมท้องถนนด้วยค่ะ ผมพูดอย่างใจจริงเลยนะ
พี่แท็กซี่ดีน่ารักมีมากกว่าพวกนี้
แต่ทำไมช่วงนี้พรุ่งนี้แม่เยอะเหลือเกิน นะฮะ ค่ะ